คุณผู้ชมดูอันนี้หน่อยค่ะอันนี้ชาวบ้านเขาหวาดภาวะเลย
ผู้ชายคนนี้มาอยู่แถวร้านสะดวกซื้อไปตะโกนด่าชาวบ้าน
แล้วเขากลัวไงว่าจะไปทำอะไรลองดูพฤติกรรมเขาหน่อยค่ะ
ดูทรงท่านั่ง ดู ทรงท่า นั่งพี่เขารอใคร รอญาติมารับแหละ
พี่แต่บางคนเห็นตั้งแต่ตอนแรกป๊าด เดียวปุ๊บถามเลยนะ อ่า
อันนี้ปกติไหม ใช่ คือบางคนบอกว่าก็เห็นท่านั่งแบบนี้ อ๋อทรงมันออก
เป็นดอมดอมมานั่งชันเข่าอยู่ตรงเซเว่นอย่างนี้หรอ
แต่ว่าคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาไม่สบายใจ
นี่คือเป็นเซเว่นอยู่ในปั๊มปตทอำเภอขลุงที่จันทบุรีนะคะครับ
แล้วบางทีเขาก็สะบัดมือสะบัดเท้าเคาะจังหวะนี้ต้องแอบถ่ายนะ
เนี่ยแอบถ่ายจากในรถมาค่ะนั่งขัดสมาธิบ้าง
ชาวบ้านเขาหวาดภาวะแล้วผู้ชายคนนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นตั้งแต่คืนวันพุธแล้วนะ
ตอนนั้นยังไม่เห็นว่าเขาผิดปกติอะไร
แต่ว่าพอเมื่อวานอาการเขากำเริบ

ว่าแต่ละคำที่พ่นออกมาคือคำว่าอะไรบ้าง
แต่ที่แน่ลูกค้าเขาจะเข้าไปที่ร้าน
ตะโกนด่าก่อนเลยคือเหมือนกับห้าม

ก็ใช่ไงลูกค้าเขาก็กลัวสิแล้วปั๊มด้วยพี่
เลี้ยวเข้ามาใช่จะมาแวะเข้าของน้ำจะมาซื้ออะไรกิน
เจอคนตะโกนด่าแบบนี้ก็กลัวก็วิ่งหนี
พลเมืองดีเขาเลยไม่ไหวแล้วโทรแจ้งตำรวจดีกว่าให้มาระงับเหตุ
ตำรวจก็ต้องไปคุยค่ะผู้ชายคนนี้เขาอายุสี่สิบห้า
แล้วก็เป็นชายเร่ร่อนด้วยอยู่แถวใต้สะพานคลองขุง
เขาพื้นเพเป็นคนเขาสมิงที่จังหวัดตราด
แต่ถามว่าตอนเจอตำรวจก้าวร้าวอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้แสดงท่าทีก้าวร้าวนะ

อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตราดใช่ไหม อ่าเดี๋ยวพาไปส่งที่เขาสมิง แล้วก็บอกด้วยนะว่าอย่ามาทำพฤติกรรมแบบนี้นะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะกลัวอ่ะก็ขึ้นท้ายกระบะไปด้วยความเรียบร้อย ครับ อืมอืม ครับ